ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะเรายังคงให้น้ำหนัก
และยังคงเกาะติดปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงอย่างต่อเนื่อง
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสักประมาณสักบ่ายสาม
มธหนึ่งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาท่านก็มีการแถลงข่าว
แล้วก็มีการไลฟ์เฟซบุ๊คสดด้วยเนี่ยนะคะสรุปใจความคือ
ท่านก็ยังเชื่อว่า สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
จะรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งน้องเป็นคนในพื้นที่
เคยไปในถ้ำแล้วก็น่าจะรู้ลักษณะทางกายภาพ

แต่ว่าส่วนมากแล้วไปถึง๓๔ครั้ง
ไปลึกกว่าที่เราคิดได้ด้วยซ้ำ
ก็คือน่าจะไปลึกประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรภายในถ้ำ
นี่แหละท่านก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง
ทำให้ทั้งสิบสามคนรอดออกมาได้

สุขภาพร่างกายแน่นอนว่าต้องแข็งแรง

ความช่วยเหลือแล้วก็แรงใจที่เราพยายามส่งไปนี่แหละ

ที่หลายพื้นที่ก็พยายามที่จะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่
เพื่อให้น้องสิบสามคนยังคงมีชีวิตรอด

ที่อนุสวรีเท้าสุรนารีอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมานะคะ

ที่ชาวโคราชแล้วก็ชาวไทยเขาเคารพนับถือ
ก็ปรากฏว่าภาพบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ
มีนักเรียนนักศึกษาประชาชนต่างทยอยเดินทางไปกราบไหว้
สักการะขอพรเป็นสิริมงคล
พร้อมกับขอ ขอพรแล้วก็มีการบวงสวงศักระ แม่ย่าโม
ให้ช่วยทีมฟุตบอลแล้วก็โค้ชทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงที่แม่สายเชียงราย
แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็สามารถออกมาได้อย่างปลอดภัย
รวมถึงทีมงานเองก็ให้ปลอดภัยเนี่ยนะคะ
รวมทั้งขอให้คนไทยทุกคนช่วยกันส่งกำลังใจ
ไปให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่กำลังเข้าไปช่วยเหลือ

ซึ่งบางคนขณะที่ไปกราบสักการะขอพรเนี่ยคุณสุภัสรา
น้ำตาคอเบ้านะน้ำตาซึมน้ำตาไหลเลย

คือเอาจริงว่าก็ไม่ใช่ลูกหลานท่านเนี่ยนะคะ
ทำไมถึงมาขอพรทำไมถึงมาช่วยกันแบบนี้
ท่านบอกว่าก็จริงแล้วก็คิดว่าเป็นลูกหลาน

คิดถึงว่าถ้าน้องเป็นลูกหลานตัวเองไปติดอยู่อย่างนั้นคงทรมาน
ก็เลยพยายามที่ช่วยไม่ได้ก็ช่วยเรื่องของการบริจาคสิ่งของ
แล้วก็ช่วยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองแบบนี้
ก็เลยเดินทางมาขอพรให้คุณย่าโมช่วยเด็กทั้งสิบสามคน
พร้อมกับกล่าวทั้งน้ำตาบอกว่ารู้สึกสงสารเด็กทั้ง สิบสาม คนเป็นอย่างมาก
เพราะเขาเองก็เปรียบเสมือนลูกเหมือนหลานเรา
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ไปปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
ออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกได้มาบูชาในทุกปีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการเป็นอยู่ในชีวิตนะคะ
และวันนี้ก็ได้มาขอพรเพื่อธุรกิจให้เจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ขออนิสงฆ์นี้ของแม่ย่าผู้ศักดิ์ศรีคู่บ้านคู่เมือง
จงโดนบันดาลให้เด็กทั้งสิบสามคนในถ้ำ จงปลอดภัยค่ะ
ส่งแรงใจไปช่วยนะครับอยากให้เด็กสิบสามคนนั้นรอด รอดปลอดภัยจากที่เกิด
เข้าไปในถ้ำนะครับ แล้วเราทุกๆคนโคราชเราก็เป็นห่วง
และอยากให้เด็กสิบสามคนนี้ปลอดภัยจากออกมาจากถ้ำได้ในเร็ววันนะครับ
ติดตามเฝ้าติดตามข่าวตลอดเวลานะครับขอขอเป็นแรงใจให้นะครับทุกๆคนครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะคะ
ตอนนี้คนไทยส่งใจไปที่ถ้ำหลวงที่แม่สายเชียงราย
ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาคุณวิเชียรจันทรโนไทยบอกว่า
ในฐานะตัวแทนประชาชนชาวจังหวัดโคราชก็ติดตามเอาใจ
แล้วก็ส่งกำลังใจไปช่วยผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามชีวิต
นอกจากนี้นะคะได้สั่งกำชับให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่
สำรวจถ้ำเพื่อจัดเก็บเป็นข้อมูลหากเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้
ก็จะได้มีการเตรียมข้อมูลไว้ไม่อยากให้ทำงานแบบลักษณะวัวหาย
แล้วไปล้อมคอกเนี่ยนะคะอยากให้ครั้งนี้เนี่ย
เป็นครั้งสุดท้ายของประวัติศาสตร์ที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับชาวโคราช
ก็เลยมีการสั่งการทำงานแบบบูรณาการไปดูซิว่ามีถ้ำลักษณะแบบนี้
ที่อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกไหมมีอันตรายแบบนี้อีกไหม

สิ่งที่ จังหวัดก็เมื่อวานก็ได้มีการหาลือกันว่า
ในพื้นที่จังหวัดนครสิมามีลักษณะแบบนี้หรือไม่
ก็ทราบว่ามีอยู่ที่ในแถบอำเภอปากช่องเนี่ยมีถ้ำอยู่หลายถ้ำ
แต่ก็ไม่มีความยาวขนาดที่ถ้ำที่จังหวัดเชียงราย
แต่อย่างไรก็ตามก็ได้ให้ทางเจ้าของพื้นที่คือทางป่าไม้และทางอุทยาน
ได้ควรจะไปสำรวจแล้วก็ทำเป็นข้อมูลไว้ว่าลักษณะถ้ำเป็นอย่างไร
เกิดกรณีฉุกเฉินที่เราจำเป็นต้องใช้ข้อมูลเราจะได้ไม่สับสน
แต่อย่างไรก็ตามในนามของชาวจังหวัดนครราชสีมา
ก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วย
น้องอยากให้น้องทั้งสิบสามคนมีความปลอดภัย

หวังว่าเราจะได้รับทราบข่าวดีในเร็ววันนี้ว่าทั้งหมดปลอดภัยครับ
เราในฐานะสื่อมวลชนก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณตัวแทนของชาวโคราชด้วยนะคะ
ที่ส่งกำลังใจไปให้แบบนี้เชื่อว่า สิบสาม คนก็ยังคงปลอดภัยอยู่
ส่วนนี้คือบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คณะครูอาจารย์นักศึกษาวิทยาลัยโปลีเทคนิคลานนา
จังหวัดเชียงใหม่กว่า สี่พัน คนค่ะ
นี่เลยก็ร่วมกันสวดมนต์ขอพร
ให้ทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่สิบสามชีวิต

อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายรอดปลอดภัย
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือ
ก็ช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม
นับเวลาถอยหลังหลังจากนี้ไป
คือเดิมทีเดียวผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
บอกว่าจะมีการแถลงข่าวน่าจะเป็นข่าวดี
สักประมาณสี่โมงเย็นแต่ว่าเอาล่ะเวลาก็ล่วงเลยมาแล้ว
แต่ว่าอีกสักครู่มีการแถลงข่าวแน่นอน